เพราะว่าหลายคนก็เมาส์มอยกันไปนะคะหลายเรื่องราว
โดยเฉพาะเรื่องของคุณหญิงรัฐา
นี่แหละพี่หญิงรัฐาหลายคนเนี่ยเขาแสดงความดีใจกันไป
ในช่วงต้นปีใช่ไหมสำหรับเรื่องราวดี
ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานนะสำหรับคุณตุลตุลยเทพนั่นเองนะคะ
คือหลายคนดีใจกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะฮะ
น้องมะปรางนั่นเองน้องมะปรางอลิสาค่ะเธอบอกว่าดีใจกับพี่ทั้งสอง
มะปรางเนี่ยเป็นเพื่อนซีกับพี่หญิงนะเป็นเพื่อนซีรุ่นน้อง
เห็นเขาดูแลเอาใจใส่กันมานานมากค่ะแล้วก็ชื่นชมในความรักที่ทั้งคู่มีให้กันตลอด
พอมาถึงวันที่เขาเตรียมจะลั่นละคังวิวารู้สึกตื่นเต้นดีใจไม่แพ้พี่สาวเลยล่ะค่ะ
รู้สึกว่าสองคนนี้คือเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วพากันไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็หนูรู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักพากันไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ตูนก็น่ารักพี่หญิงก็ เข้ากันมากค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีข้อหาอะไรที่จะแบบห้ามเขาอะไรอย่างเงี้ยสนับสนุนมากกว่า
โอเคเราเคยโดนสิ่งนี้มาตอนเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะแต่แค่ครั้งนี้มันเหมือน

หรือว่าคิดว่าน่าจะ ไม่ไม่บูลลี่กันเรื่องแบบนี้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมันยังมีอยู่เราก็เลยแอบสงสัยนิดนึง

แต่เหมือนว่าหนูรู้สึกว่าเราอาจจะดูแลเขาไม่ได้ดี
ก็เลยแบบแบบอย่าทำเลยดีกว่าอะไร อืมนะมันก็หมดยุคแล้วนะคะ อะ ใช่ค่ะ